แหมตั้งแต่ผ่อนคลายหลายกิจกรรมเข้าเฟสสี่จะลุยถึงเฟสห้ากันแล้วเนี่ยนะ
แหมเข้าไปทุกวันเลยชอบเข้าจริง
เข้าไปในเล้าเนี่ยฮะเข้าทุกวันเข้าทุกคืน

ไม่กล้าหารชันชัยขนาดนี้

โอ้โหอยู่กันเต็มเล้าเลยค่ะ
ใช่สิไก่เนี่ยเต็มเล้าเลย
เต็มสิคะแล้วมีอะไรอีกอะคะที่ชอบเข้าเล้าอะ

ที่นี่ฮะที่ชนบุรี
โอ้โหบอกเลยนะเข้าไปในเล้าเนี่ยไปกินไก่เขา

เจองูเหลือมแล้วก็อยู่กับไก่ด้วยนะ
โอ้โหหลายตัวตกอกตกใจนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะ
กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

แล้วคุณดูดิงูเหลือมตัวมันเริ่ม
โหดูลากออกมา

แล้วทำไมพุงเป่ง

โอ้มันยาวนะความยาวมันเท่าไหร่ไหมสามเมตรอะ
สุดยอด สามเมตรเลยนะครับ
ก็จับใส่กระสอบนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เจ้าของเจ้าของคุณสุประชัย
เจ้าของเล้าเจ้าของไก่ชนบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเดินมาดูไก่ชนที่เลี้ยงไว้
หมายมั่นจะเลี้ยงให้เป็นยอดไก่ชน
สุดท้ายมันกลายเป็นอาหารอโนโอชะ

เสียใจอย่างแรง

ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะ
งูมันมาแต่ตอนนั้นเขาจับไม่ได้
ครั้งนี้จับได้ก็ถือว่าดีไปก็มันก็เป็นเรื่องของสัญชาติยานของงูนะเนาะมันก็มาไล่กินกงกินไก่บางทีกินหมา